ตำรวจตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีได้
หลังจากหนีคดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ในคดีที่เขาใช้ปืนขู่แล้วก็ล่อลวง
หญิงสาววัยสิบสี่ปีเพิ่งจะซ้อมเชียร์ลีดเดอร์เสร็จ
นำไปข่มขืนแต่ทีนี้ครับตำรวจจับกลุ่มตัววัยสิบเจ็ดมาได้
ก็ยังอ้างว่าฝ่ายหญิงนั้นสมยอมอยู่นะครับ
แต่ว่ามีวินาทีในการจับกลุ่มตัวให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
นี่แหละครับตำรวจตามเรียกให้จอด

และสุดท้ายไอ้น้องคนนี้ก็คือผู้ต้องหาจริงนะครับ

แล้วก็ถ่ายเห็นทุกขั้นตอนเลยเนี่ยนะคะ
เป็นเวลาที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการ

ที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

บริเวณถนนนายกตำบลคุ้งกระถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
แล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจปคมก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับ
โดยวัยรุ่นชายคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดราชบุรี

ความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
โดยปราศจากเหตุอันควรเพื่อการอนาจารย์
แล้วก็พาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับ
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ผู้ต้องหาก็นัดแนะบอกว่าเดี๋ยวจะมารับพากลับบ้านนะ
ไปบ้านของผู้ต้องหาจากนั้นใช้อาวุธปืนข่มขู่
จนกระทั่งวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งนั่นแหละครับ
เพราะคุณหมอแจ้งว่าพบร่องรอยการถูกกระทำชำราว
แล้วก็ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วย
ซึ่งผู้ต้องหาวัยสิบเจ็ดก็ขอเข้ามอบตัว
แต่ว่ากลับหลบหนีการประกันตัวในชั้นศาล
จนกระทั่งถูกออกหมายจับวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ครั้งล่าสุดพอจับตัวมาได้นะครับ วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดนี้
อย่างไรก็ตามตำรวจปคมก็ต้องควบคุมตัว
เพื่อส่งดำเนินคดีต่อไปเพราะว่ามันมีหมายจับออกมาแล้วนะครับ